สิบสาม วันแล้วนะครับ นับตั้งแต่มีการยิงปะทะ นะครับ ค่ะ
ระหว่าง กลุ่มของเสียแป้ง ต้องใช้คำว่ากลุ่มที่เชื่อว่าเป็นกลุ่มของเสียแป้งเนี่ยอืม
กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับจนถึงตอนนี้ ค่ะ
ก็ยังคงไร้ร่องรอยของเสียแป้งนะครับแล้วก็รายงานล่าสุดเนี่ย
ตำรวจนั้นจะมีการปรับแผนลดกำลังเจ้าหน้าที่ในการไล่ล่าด้วยนะครับ
วันนี้ครับคุณผู้ชม สิบสาม วันของการไล่ล่านะครับ
เสียแป้งนาโนตชาวลิตทองด้วงเนี่ยฮะชื่อจริง
ซึ่งหลังจากหลบหนีออกจากโรงพยาบาลในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
แล้วก็มีเบาะแสว่าอยู่ในบริเวณเทือกเขาบรรทัศน์ซึ่งมันกว้างใหญ่ภายศาลนะครับ
ครอบคลุมพื้นที่สี่จังหวัด ตลอดทั้งสิบสองวันที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่นั้นก็ยังคงไม่เจอนะครับเผชิญกับความยากลำบากเข้าไปอีกฝนตกหนัก
เรื่องของน้ำป่าสัตว์ป่าหมอกปกคลุมอากาศก็หนาวเย็นด้วยครับ
ผู้บังคับบัญชาต้องมีการสับเปลี่ยนกำลังพลอย่างต่อเนื่อง
ส่วนที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้านะครับอ่างเก็บน้ำ คลองเขาหัวช้างนะครับ
อำเภอตะโหมดที่จังหวัดพัทลุงช่วงสายเจ้าหน้าที่ป่าไม้ มีการนำอาหารลงเรือครับ
เพื่อจะไปส่งให้กับชุดปฏิบัติการตามจุดต่างๆส่วนเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บินมาลงที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำในการรับตำรวจพลล่มสองนายนะครับ
และตำรวจชุดแดนไทยห้าสิบสี่จากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้สองนาย
ซึ่งมีความชำนาญในการอ่านแผนที่ครับ
ก็ส่งเข้าไปปฏิบัติหน้าที่บนเทือกเขาบรรทัดนะครับ
โดยการโรยตัวลงสู่เบื้องล่างท่ามกลางหมอกหนาทึบเลยครับ
แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายด้วย ถึงแม้ว่าวันนี้
บนเทือกเขาบรรทัดนั้นฝนหยุดตกนะฮะ
ทียบกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักหลายต่อหลายวันด้วยกัน
ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงครับ
พันตำรวจเอกสุริยาปัญญามังได้มีการประชุมแผนปฏิบัติการรายวัน
กับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์นะครับเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
เรื่องของการตรึงกำลังแผนทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิม
เพราะว่าขึ้นกับการสั่งการของตำรวจภูธรภาคเก้าครับ
ซึ่งจะเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงนะครับทางพันตำรวจเอกสุริยาบอกว่า
จากอากาศที่มีเมฆฝนฟ้าปิดเมื่อวานนี้ส่งชุดตำรวจขึ้นไปได้แค่สิบสองคนเท่านั้นครับ
แบ่งกำลังออกเป็นสองส่วนคือชุดพิสูจน์ทราบเส้นทางด้านบนเทือกเขาบรรทัด
ในการวางตำแหน่งเส้นทางสำรวจเส้นทางแล้วก็อีกชุดหนึ่งส่วนที่สองเนี่ย
นะครับเป็นการตั้งด่านด้านล่างในการอุดช่องว่างช่องโหว่นะครับ
เพื่อจะล้อมเอาไว้นะครับสิบสามวันนะครับวันนี้นะฮะ
วันนี้เท่าไหร่ละยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ ใช่นะคะ ก็อาจจะต้องมีการปรับแผนกัน
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็สิบสามวันก็มีทั้งตำรวจนะคะ
รวมสองร้อยนายไหนจะงบประมาณอีกแล้วก็การเข้าไปอยู่ในพื้นที่
ก็ต้องยอมรับว่าหลังก็มีคนในพื้นที่ออกมาร้องนะคะ
ว่ากระทบกับการดำรงชีวิตของเขาเข้าป่าหาของป่าไม่ได้
บางทีต้องย้ายออกมานะคะจุดที่เขาพักอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ
ก็วันนี้ค่ะทางคณะกรรมธิการยุติธรรมและกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็ลงพื้นที่ติดตามกรณีนี้แล้วนะคะ
ไปกันที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งก็จะมีนายกมลศักดิ์ลีวามอประธานกรรมาธิการยุติธรรมและกฎหมายสภาผู้แทนราษฎร
ไปประชุมกันในที่ประชุมนี้มีทั้งรองผู้ว่านครศรีธรรมราช
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ตัวแทนของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
คนที่เกี่ยวข้องมาประชุมกัน
คณะกรรมธิการได้สักถามข้อมูลเกี่ยวกับเสียแป้ง
ว่ากันตั้งแต่ย้ายมาจากจังหวัดพัทลุงจนกระทั่งเกิดเหตุหลบหนีออกจากโรงพยาบาล
ถามไปถึงประวัติการป่วยระเบียบขั้นตอนการย้ายนักโทษไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ซึ่งตัวแทนผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชก็ชี้ ชี้แจงระเบียบขั้นตอนต่างๆของกรมราชทัณฑ์นะคะ
ในช่วงหนึ่งเนี่ยคณะกรรมาธิการยังตำหนิถึงความหละหลวมของกรมราชทัณฑ์ด้วยนะคุณกาย
ที่ส่งตัวเสียแป้งไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชทั้ง
ทั้งที่รู้ว่ามีโทษจำคุกถึง ยี่สิบ ปี แล้วก็การพันธนาการก็ไม่แน่นหนา
ทำให้สามารถหลบหนีไปได้อย่างง่ายดาย
ค่ะแล้วเราก็เราติดตามข่าวเรื่องนี้มาเราก็รู้ว่ามันมีการเหมือนกับว่าสุดท้ายก็สะดอกกุญแจแล้วก็ออกไป
สะเทือนความรู้สึกของคนทั้งประเทศผู้หลบหนีเป็นผู้มีอิทธิพลถึงขั้นตำรวจต้องใช้กำลัง
การประชุมครั้งนี้ถือเป็นกรณีศึกษา

ไม่ให้ผู้ต้องขังที่ไปรักษาตัวในโรงพยาบาล
ใช้กระบวนการต่างหลบหนีอีก
ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของกรมราชทัณฑ์ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นต้องหามาตรการอุดรอยรั่ว
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาอีกค่ะ